มาต่อกันเรื่องนี้กันค่ะคดีอุ้มฆ่านักศึกษาสาวชาวจีนนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่า
ทางการจีนจับผู้ต้องหาสามคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เตรียมส่งตำรวจไทยไปสอบสวนค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีผู้หญิงไทยร่วมด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ
นี่เป็นนายจินลี่เผิงซึ่งเป็นพ่อของนางสาวจินซ่าน
ผู้เสียชีวิตกับครอบครัววันนี้ก็ไปที่สภ.บางแม่นาง
ขอดูพยานหลักฐานและรูปภาพศพของลูกสาวค่ะ
ครอบครัวเนี่ยยังโศกเศร้ายังไม่สะดวกให้รายละเอียดใดนะคะ
แล้วก็ขอให้ตำรวจพาไปดูจุดที่พบศพ
ก็คือตรงร่องน้ำใกล้บ้านใกล้นาบัวของชาวบ้าน
แล้วก็บ้านเช่าย่านบางใหญ่ตามข้อมูลว่าเป็นจุดที่ผู้ตายถูกฆ่านะคะ
รองภูมิครับการตำรวจภูทรนนทบุรี
ได้อธิบายขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน

หลังจากนั้นก็จะให้ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอายุสิบเก้าปีเป็นหญิงไทย
ทำงานร้านคาราโอเกะย่านอินทามระ
ซึ่งตำรวจสอบปากคำนานกว่าแปดชั่วโมง
จนสุดท้ายผู้หญิงคนนี้รับสารภาพค่ะ
ว่ารู้จักกับกลุ่มชาวจีนสามคนเป็นลูกค้า
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องเรียกค่าไถ่
และนำศพไปทิ้งแต่ว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
การพูดคุยกันเนี่ยเป็นการคุยกันผ่านทางไลน์
เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้หญิงไทย

โดยตำรวจคุมตัวไปฝากขังและแจ้งข้อหา
เป็นผู้ใช้ในความผิดฐานร่วมกันเอาตัวบุคคล อายุ ต่ำกว่าสิบห้า อายุกว่า สิบห้า ปี ทำไม เรา ถึง
ไปใช้อุบายหลอกลวงหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น

นักข่าวก็พยายามสอบถามนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบใดค่ะ
ทางการจีนสามารถจับกลุ่มนะคะ
นายโจเผิงเฟย์นายเฉินไซกัง
ผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันฆ่านางสาวจินซ่าน

ซึ่งผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีน
ก่อเหตุนอกประเทศแต่จับได้ที่จีน
ทางการจีนนั้นสามารถดำเนินคดีได้
โดยไม่ต้องส่งผู้ต้องหากลับมา
เพราะว่ากฎหมายจีนมีอัตราโทษสูงถึงประหารชีวิตค่ะ

เพื่อพิจารณาคดีในชั้นศาลนะคะ
ขณะที่รองผบตรค่ะบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะคะคาดว่ามาจากเรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้ตายกับผู้ต้องหารู้จักกัน

วันก่อเหตุผู้ต้องหาพยายามจะขอมีเพศสัมพันธ์
แต่ว่าผู้ตายไม่ยินยอมจึงลงมือฆ่าค่ะ